ทุกผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าของอาการของคุณตาซาเล้งนะครับ
คุณตาจรูนมณีพันธ์วัยแปดสิบสองปี
ที่ถูกนายนราธรโสติยังหรือว่านายจอร์ดทำร้ายร่างกาย
ตอนที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านซาเล้งของคุณตาเนี่ย

จนร่วงจากซาเล้งสลบคาที่บาดเจ็บสาหัส

บอกว่าผมไม่ได้หนีไปไหนที่หาไม่เจออะไร

ว่าทำไมไม่มาช่วยไม่มาดูแลนะครับ
แต่อาการของคุณตาล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความเปิดเผยอาการ
โรงพยาบาลนัดให้ไปตรวจอาการต้นเดือนเมษายน
เพราะว่ามีไข้มีอาการแผลกดทับ
ครอบครัวเห็นก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ

เห็นอาการไม่ดีก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ

บอกว่าเมื่อเช้าคุณตามีไข้ขึ้นสูง
ก็เลยตัดสินใจพามาโรงพยาบาลมากับเจ้าหน้าที่
เรื่องต้นทางแพทย์ได้ให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อลดไข้
แล้วคืนนี้ให้แอดมิตรนอนอยู่ที่โรงพยาบาลดูอาการหนึ่งคืน
เพราะว่าต้องรักษาบาดแผลจากการนอนกดทับที่บ้านด้วย
ลูกสาวบอกว่ายอมรับว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย

ไม่ใช่แค่คุณตาลำบากนะฮะเพราะว่า
ลูกหลานก็ไม่สามารถออกไปทำมาหากินได้
ก็ต้องผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าเวรยามมาดูแลคุณพ่อนะครับ
เพราะว่าคุณพ่อไม่สามารถลุกเดินได้นะครับ

ทั้งที่ปกติแม้จะอายุมากถึงแปดสิบสองปีแล้ว
คุณตาจรูนไม่เคยมีโรคประจำตัวเลย
สุขภาพแข็งแรงขี่ซาเล้งเก็บของเก่าทำมาหากินดูแลครอบครัวนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่า
แพทย์บอกว่าก็มีโอกาสนั่นแหละคุณเขียนมาสอน

ที่สำคัญคือต้องกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าอายุแปดสิบสองแล้ว
ไม่รู้ว่าจะพักฟื้นแล้วก็ฟื้นตัวมาได้เร็วขนาดไหน

ความคืบหน้าอาการของคุณตาเราก็แจ้งให้ท่านทราบนะครับ